คืบคดีฆ่าหันศพอายุทยานะครับก็แน่นอนตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา

เรื่องของการตรวจรถที่คาดว่าเป็นภาษณะ
ในการนำชิ้นส่วนอวัยวะของผู้ตายไปทิ้งไปเผาอำพราง
ก็คือค้นบ้านพักของผู้ต้องหา
คือการตามหาส่วนของศีรษะของผู้ตาย
ค่ะแล้วก็ตอนเที่ยงกว่าเนี่ยค่ะมีรายงานคืบหน้ามาล่าสุดว่าเจอศีรษะของผู้ตายแล้วนะคะ
นี่อันนี้คือเป็นภาพล่าสุดเลยค่ะคุณผู้ชม

เจอตรงแยกบ้านกรดถนนสาม
สภาพเนี่ยด้วยความเคารพนะคะศีรษะของผู้ตายเน่าเปื่อย
แล้วมีร่องรอยถูกสัตว์บางชนิดกัดกิน
เพราะว่าน่าถูกทิ้งมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะฮะ
ก็เป็นจุดตรงที่ผู้ต้องหาให้การรับสาภาพนะ ใช่ค่ะ
ว่าเอามาทิ้งไว้ตรงนี้แต่ตอนแรกจำไม่ได้ว่าจุดไหนที่แน่ชัด
แต่บริเวณถนนสามห้าหกนี่แหละครับตำรวจก็โอ้โหตามหาชิ้นส่วนนี้
ตั้งแต่ช่วงกลางคืนแล้วก็ช่วงเช้าที่ผ่านมา
กระทั่งมาพบจนได้นะฮะ รวมถึงตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะคะ
ก็มีการนำหมายสารเข้าตรวจค้นที่บ้านของนายสุบินที่อยู่กับภรรยาก็คือนางวาสนา
ซึ่งภรรยาเนี่ยเป็นผู้ก่อเหตุฆ่าหันศพก็ไปตรวจที่บ้านหลังนี้ค่ะ
อยู่ในซอยกาหลงห้าที่อำเภอเมืองนนทบุรี
ตำรวจสันนิษฐานว่าจุดตรงนี้แหละบ้านนี้แหละที่เป็นจุดที่นางวาสนาเนี่ย
ใช้ในการชำแหละศพแล้วก็เอาไปทิ้งตามจุดต่างๆ อืมเนี่ยค่ะไปตรวจค้นนะคะ ครับ
ทีนี้มีรายงานด้วยนะคะว่าตำรวจสอบปากคำเบื้องต้น
ภรรยาที่ก่อเหตุแล้วนะคะนางวาสนาเนี่ยอ้างว่าสาเหตุที่ลงมือฆ่า
นายสุบินสามีเนี่ยเนื่องจากว่าทะเลาะกันมีปากเสียงกันแล้วก็ถูกสามีเนี่ยทุบตีทำร้าย
ภรรยาก็เลยต่อสู้โดยการใช้มีดแทงสวนไปจนทำให้สามีเนี่ยเสียชีวิต
ทีนี้พอสามีตายแล้วก็ไม่รู้ว่าจะจัดการยังไงก็เลยตามให้เพื่อนชายคนสนิทเนี่ยมาช่วยหน่อย
ชำแหละศพหั่นศพเป็นชิ้นชิ้นนะคะหลังจากนั้นช่วงสี่ทุ่มเนี่ย
วาสนากับเพื่อนชายคนสนิทก็เลยตระเวนเอาชิ้นส่วนไปทิ้ง
ตอนแรกก็เอาแขนขาที่หั่นออกมาเป็นหกท่อนเนี่ยเอาไปเผาริมถนนสายสามสี่เจ็ดบางปะอิน
หลังจากนั้นเนี่ยช่วงประมาณตีห้าก็เอาช่วงลำตัวไปเผาใกล้กับโรงงานคอนกรีตที่อำเภอวังน้อย
ทั้งสองจุดเนี่ยก็อย่างที่บอกห่างกันนี่เกือบห้าสิบกิโลเมตรนะคะ
ใช่นะครับแล้วก็เวลาที่เอาไปทิ้งห่างกันเจ็ดชั่วโมงนะฮะ
ก็เอาไปทิ้งที่บางปะอินตอนสักประมาณสี่ทุ่มของวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
ส่วนอวัยวะที่เป็นลำตัวเอาไปทิ้งที่วังน้อยตอนประมาณสักตีสี่ตีห้านะครับ
อกจากนี้ที่ลำตัวของศพยังพบบาดแผลสองแผลถูกแทงที่อกข้างซ้ายนะครับ
ส่วนที่หัวนมขาดไปนั้นนะฮะก็สอดคล้องกับผลชนะสูตรแล้วครับ
ที่ระบุว่าแผลที่หัวนมซ้ายนั้นถูกเฉือนด้วยของมีคม
ซึ่งก็เกิดจากการที่นางวาสนาหรือผู้ก่อเหตุเนี่ย
แทงผู้ตายด้วยของมีคมปลายแหลมทะลุเข้าหัวใจ
เป็นเหตุให้เสียชีวิตนะครับ
มีรายงานออกมาด้วยนะครับว่าผู้ตายตายมาแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถึงจะถูกนำชิ้นส่วนอวัยวะไปทิ้งและเอาไปเผาอำพรางตามจุดต่างๆสามจุด
ที่พบอวัยวะทั้งหมดนะครับ
แต่ทีนี้ตำรวจต้อง อะไรนะรวบรวมหลักฐานทั้งหมด
ก็ต้องรอตำรวจเขาแถลงอย่างเป็นทางการด้วยนะฮะ
แต่สุดท้ายตอนนี้คือพบศพชิ้นส่วนทั้งหมดแล้วนะครับ
แล้วก็รู้ตัวผู้ต้องหาแล้วนางวาสนาภรรยาของผู้ตายเนี่ย

เพราะมีเพื่อนชายที่เป็นผู้ร่วมก่อเหตุอีกคนนึง

ใช่แต่ทีนี้ค่ะก็ต้องไปตามดูเรื่องนี้ต่อ
เพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับเวลาที่ฆ่า
เพราะว่าเพื่อนบ้านของทั้งคู่เขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าว
บอกว่าได้ยินเสียงสามีภรรยาคู่นี้
คือนางวาสนาทะเลาะกับนายสุบิน
ทะเลาะกันครั้งสุดท้ายเนี่ยช่วงเช้าของวันอาทิตย์

ใช่ค่ะหลังจากนั้นเพื่อนบ้านบอกแบบนี้
พอได้ยินเสียงทะเลาะกันเช้าวันอาทิตย์เนี่ย
แล้วก็ไม่เห็นทั้งคู่ที่บ้านหลังนี้อีกเลย

ทราบว่านายสุบินเสียชีวิตแล้วคนก่อเหตุเนี่ยก็คือนางวาสนา

แล้วก็เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าผู้เสียชีวิตกับผู้ต้องหา

แล้วก็ฝ่ายชายเป็นนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
ในช่วง สองสาม ปีหลังฝ่ายชายประสบปัญหาการเงิน
ก็เลยต้องย้ายมาอยู่ที่บ้านของฝ่ายหญิงคือนางวาสนานะครับ
จากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มทะเลาะกันมีปากเสียงกันมากขึ้นไปเรื่อย
เนื่องจากเรื่องของปัญหาครอบครัวแล้วก็การเงินนะครับ
แล้วก็ด่าทอกันเป็นประจำนะฮะ
แล้วก็ฝ่ายหญิงจะเป็นคนค่อนข้างอารมณ์ร้อน
แล้วก็ชอบหยิบข้าวของป่าใส่ฝ่ายชายด้วยนะฮะ
คนในซอยเห็นเป็นประจำเลยว่าคู่นี้ทะเลาะกันนะครับ